เอาข่าวที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะที่จังหวัดลำพูน
ก็คือมีวัยรุ่นคนนี้มาคนเดียว
หลังจากนั้นจอดรถจักรยานยนต์แล้วก็ยกมือบอก

แต่กลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์มาหลายคันตามหลังมาอืม
แบบนี้เลยทั้งต่อยทั้งตีและหลังจากนั้นคือลักษณะรุมค่ะ
รุมจนวัยรุ่นคนนี้รถจักรยานยนต์ล้มลง
แล้วถามว่าพอไหมไม่พอลงไปรุมซ้ำอีก
แล้วรถจักรยานยนต์ของเขาก็ไปทำลายอีก
ก็คือลักษณะทุบตีแล้วก็หยิบฉวยเอาทรัพย์สินของผู้ชายคนนี้ไปอีกนะคะ
ผู้ชายคนที่ถูกรุมเนี่ยคลานนะคลานเข้าไปข้างทาง
แล้วเดี๋ยวคือมันมีภาพสองมุมด้วยกันนะคะ
มุมนี้จะไม่เห็นว่าเขาหนีไปข้างทางนะคะ
แต่เนี่ยค่ะเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วรถจักรยานยนต์ของเขาก็พังอยู่ริมทางเนี่ย
คลานออกมาจากข้างทางแล้วเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ

ตำรวจนะคะบอกว่ารู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วชื่อว่าแก๊งซีซ่าค่ะ

ในเขตอำเภอเมืองลำพูนมากันประมาณสี่ถึงห้าคนนะคะ
ลักษณะก็คือมาท้าทายมานัดหมายกับแก๊งคู่อริ
ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นในอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ต่างฝ่ายต่างตระเวนขี่รถจักรยานยนต์
ฝ่ายชื่อแก๊งซีซ่ามีจำนวนเยอะกว่า
ก็เลยเข้าตะลุมบอลตามคลิปที่ปรากฏเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามตัว
เพราะว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ถ้าเขาบอกว่าเขาซูมเขาขยายไปก็เห็นทะเบียนเหมือนกัน

กลุ่มนี้ที่มารุมเขาเนี่ยแยกย้ายกันไปอยู่ตามบ้านญาติ
ไม่นานค่ะจะได้ตัวกลับมาดำเนินคดีนะคะ
ขอให้ได้ตัวเร็วๆด้วยนะคะ ค่ะ